ที่อุดรธานีนี่นะคะจริงแล้วบริเวณสี่แยกรังสินา
จุดนี้เป็นเส้นบายพาสก็คือเส้นรอบเมือง
เขามีการสร้างทางลอดใต้อุโมงขึ้นมา
ยังไม่เปิดใช้นะจะเปิดใช้ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่จะถึงนี้
แต่ก่อนหน้านี้เขามีการเปิดให้ประชาชนได้เข้าไปถ่ายภาพกันก่อน
เก็บภาพความประทับใจเพราะว่าหลังจากนี้
ถ้าเปิดใช้รถวิ่งไปวิ่งมาคุณจะจอดถ่ายภาพไม่ได้แล้วนะ
แต่พอเปิดให้ไปถ่ายสภาพ มันเป็นแบบนี้เฮ้ย
ไม่ใช่เขาไปถ่ายภาพเขาเอารถจักรยานยนต์ขึ้นไปบนแบรีเออร์

บ้าบอแต่เขาทำจริงๆอันนี้บ้าบอกว่าค่ะเนี่ย โกงเหล้าด้วย

แต่มีการเอาภาพไปเขียนและนี่เป็นรอยเบิร์นยาง

เดี๋ยวเบิร์นยังบึ้นบึ้นบึ้นอะยางไหม้แบบเนี้ย
และจุดที่เขาทาสีไว้ที่จะเป็นเส้นการจราจร
ปรากฏมันหายไปเพราะคุณเบิร์นยางนี่แหละนะคะ
เอาสรุปแล้วตอนนี้นะคะมีการออกมาเตือนแล้วว่า
อย่าทำอย่าทำมันไม่ดีเนี่ยนะคะ
แล้วย้ำว่าเขาจะเปิดยี่สิบสี่พฤศจิกายนนี้

ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปทำความสะอาด

ใครอยากถ่ายภาพอดแล้วหมดสิทธิ์แล้ว
เพราะเขาตั้งจุดปิดกั้นไม่ให้ใครเข้าไปแล้วนะคะ
ส่วนอุโมงเอามาดูข้อมูลกันหน่อยนะคะ
อุโมงแห่งนี้มีความยาวประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เป็นการก่อสร้างโครงการทางแยกต่างระดับจุดตัดทางหลวงหมายเลขสอง
กับวงแหวนรอบเมืองอุดรธานี
ประกอบไปด้วยถนนพื้นราบถนนลอดอุโมง

่งหน้าไปหนองคายและสปลาว
มีการสร้างพร้อมกันเป็นแห่งแรกในอีสาน
งบประมาณ หนึ่งพันสี่สิบแปด ล้านบาท

ลายที่ได้รับความเสียหายบางส่วน
เขาบอกว่าเป็นลายผ้าพื้นเมืองตกแต่งผนังอุโมงไปเลยนะ
ฟังอีกทีนะคะลายผ้าขิดโบราณขันหมากเบง
เป็นเครื่องประกอบพิธีมงคลชาวอีสาน
สื่อการยินดีต้อนรับเมื่อเดินทางมาที่อุดรขอให้โชคดี
แต่ก่อนจะขอให้โชคดีทำความสะอาดก่อน
เพราะตอนนี้อุโมงสกปรกมากนะคะ
ใครที่อยากจะไปถ่ายภาพตอนนี้
เดี๋ยวรอทางการเขาทำความสะอาดก่อนแล้วกันนะคะ
อาจจะให้เปิดอีกทีหรือไม่ก็นู่นแหละ
รอใช้จริงกันเลย ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน
ถ่ายทันก็ทันถ่ายไม่ทันก็ไม่ทันค่ะ
แย่เนอะไม่มีจิตสำนึกเลยเอาพูดจริงนะ
ถึงขั้นเอาเหล้าไปนั่งกินมันไม่ได้เนอะ
อื่นที่เขาอยากมาถ่ายรูปชมความงดงาม
ก็ไม่ได้ถ่ายอดไปเลยนะคะคุณผู้ชม